กลับมาแบบนี้มีนัดกันตามเดิมนะคะ
เจวิแฉแหลกแยกวิพาของเรานะคะ
ถ่ายละครเขาบอกว่าเกิดสปาร์ครักกัน

แต่อันนี้มันมีคนนึงที่มันมีหวานใจอยู่แล้ว

ไปฟังเจวิเขาแฉเรื่องนี้เลยค่ะ
อยากรู้จริงเลยว่าใครอะ
ความนีดความต้องการแรงเสน่หา

ที่เจวิได้ฟังเรื่องเล่าจาก

เกิดเหตุสลับคู่สลับขั้ว
ของพระเอกมีแฟนแล้วสวยมาก
กับนางเอกแบ๊วเสียงสอง
เมื่อครั้งไปถ่ายละครในป่าเขา

พระนางเลยฟิเจอร์ริ่งกันจ้า

ตอนที่ผู้จัดการตามหานางเอกไม่เจอ

โทรแล้วโทรอีกโทรยังไงก็ไม่รับ
ปรากฏว่าพอโทรเข้าเบอร์พระเอก
ดันมีเสียงของทีมรับสายกระเสา

ก่อนตกใจเว้ยไม่ใช่มือถือฉันนี่
ผู้จัดการงงแตกจ้า

ตัดสินใจเดินไปห้องพระเอก ปรากฏว่า

หุยอีกคู่นี้มันคุ้นๆน่ะของน้องนางเอกชัดๆ
อย่างเมื่อคืนเขาไม่จิบวายกัน
เอ๊ะหรือว่าเขาพากันมาจิบอย่างอื่นต่อ
ว่าแล้วเลยเคาะประตูยืนหลบข้างเสา

เป็นน้องนางเอกสายแบ๊วจริงๆด้วย

สึกดีอย่างหนึ่งยังไงดีนะที่ไม่ไปฉีดโบท็อกมา
เพราะถ้าฉีดโบท็อกดิฉันแสดงสีหน้าอาการไม่ได้เลย
พอดูไปแล้วก็รู้สึกแบบ ลุ้นตามแบบนี้เนาะ
โดยเฉพาะเงาข้างหลังคุณผู้ชมค่ะแหม
เล่นได้สมบทบาทกันจริงเลยนะจ๊ะ
กลับมาชกกันทุกอาทิตย์นะคะกับนี่เลยนะคะ
แฉแหลกแยกวิภา ดูซิว่าคราวหน้าจะแฉใคร ใช่ค่ะ
ไปทาย กันต่อแล้วกัน ใน เพจบันเทิงไทยรัฐ ค่ะ ระวังนะเออ ยัง ไงที่ไหน เออ
ตามไปเมาส์กันต่อได้นะคะติดตามกันด้วยนะคะ